เทศกาลปีใหม่ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะ
และหลายคนที่ต้องเข้ามาทำงานในเมือง
ในช่วงปีใหม่แบบนี้ก็มักจะต้องมีของฝาก
ติดไม้ติดมือกลับไปเยี่ยมที่บ้าน

แต่ก็ยังจำเป็นที่จะต้องหาของฝากกลับไปที่ภูมิลำเนาอยู่ดีนะคะ
ติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัยค่ะ

ประชาชนที่ใช้บริการสถานีขนส่งหมอชิดเดินทางกลับภูมิลำเนา
ต่างหิ้วของฝากจากกรุงเทพมหานครไปฝากครอบครัวที่บ้าน
อย่างวรากรคำตาชาวจังหวัดเพชรบูรณ์
ที่แม้ปีนี้ภาวะเศรษฐกิจจะไม่ดีนัก
แต่ก็ยังไม่ลืมที่จะซื้อหมึกแห้งของโปรดประจำบ้านกลับไปด้วย
ก็มีปลาหมึกครับปลาหมึกแล้วก็พวกของดอง
แม่บอกว่าเออเอาปลาหมึกมาอย่างนี้ครับ
ก็ครั้งที่แล้วก็มีปลาหมึกปลาทูพวกปลาแห้งอย่างนี้ครับ
ก็ไม่ได้ต่างกันครับเพราะเราซื้อกับที่เลย
ซื้อที่สะพานปลาเลยครับ
ส่วนรายนี้หอบต้นไม้ที่ครอบครัวอยากได้กลับไปฝาก
จะเอาไปฝากแม่ที่บ้านนะคะ
คือเขาอยากได้เนอะเขาสั่งหลายรอบแล้ว
ก็เลยตัดออกไปให้อะค่ะ
คือไม่ค่ะคือขอจากเพื่อนบ้านบ้างค่ะ
แล้วมาชำปลูกเอง
ตอนนี้แม่เขาชอบ

สีเขาก็เลยอยากได้
ส่วนบรรยากาศการเดินทางที่สถานีขนส่งหมอชิดปีนี้
ยังมีประชาชนใช้บริการอย่างคับข้างเช่นเดียวกับทุกปี

ทางกรมการขนส่งทางบกได้ร่วมกับบริษัทขนส่งจำกัด
ก็ได้มีการออกตรวจตาตรวจการจำหน่ายตัวครับ
ก่อนหน้านี้เรามีการพบสาม สามรายครับในเส้นทางสายกรุงเทพ
ปีนี้ บขสคาดว่าจะมีผู้โดยสารเข้ามาใช้บริการไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน
และขอให้ผู้โดยสารที่มาใช้บริการเผื่อเวลาในการเดินทาง
ค่ะ กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน